ท่านผู้ชมครับเรื่องของช้างกับควานช้างที่มาอยู่ที่พัทยา
ค่ะ มีข่าวว่ามีห้าเชือกนะฮะเจ้าของตัดสินใจจะพากลับบ้านที่สุรินทร์
เพราะว่าโอ้โหพอโควิดเข้ามาเนี่ยนักท่องเที่ยวไม่มาใช่ค่ะ
เงินก็ไม่มีการแสดงก็ไม่มีก็ต้องพากันเดินกลับนะฮะ
ระยะทางก็หลายร้อยกิโลเมตรจากพัทยาชนบุรีกลับไปบ้านที่สุรินเนี่ยนะครับ
เราตรวจสอบเมื่อวานเนี่ยล่าสุดวันนี้เดินมาได้สิบกิโลนะครับ
เมื่อวานมีข่าวว่าจะมีคนเอารถมาช่วยขนไปแต่ว่าตกลงเนี่ยติดอุปสรรคเรื่องใบอนุญาตอะไรพวกนี้ต่าง
อันนี้ก็ต้องเข้าใจเขาก็เลยยังมาช่วยกันไม่ได้นะครับสำหรับเรื่องรถขนส่งนะครับ
ระหว่างทางก็มีคนใจบุญมาช่วยเยอะแยะนะครับเราตามไปเจอเนี่ยนะฮะ
ช้างห้าเชือก มีพลายจัมโบ้อายุสิบปีน้ำหนักตัวหนึ่งตันครึ่งอายุน้อยที่สุดในกลุ่มนะครับ
อีกสี่เชือกนะครับพลายเด่นชัยอายุห้าสิบหนักสองตันพลายรุ่งเรืองอายุสี่สิบเอ็ดหนัก สามถึงสี่ ตัน
พลายขนุนอายุสิบห้าหนักสองตันครึ่งพังวลีอายุสามสิบห้าหนักสี่ตัน เชือกนี้ใหญ่ที่สุดนะฮะตัวใหญ่ที่สุดนะครับ
ตอนนี้เดินมาได้สิบกิโลเมตร ผ่านทางมาคนก็เอากล้วยเอาอ้อยอะไรมาให้เยอะแยะไปหมด
ตกลงเขาเปลี่ยนแล้วจุดหมายปลายทางเนี่ยจะไปสุรินเนี่ยจะเปลี่ยนจากสุรินทร์
เป็นไปอำเภอสตึกบุรีลำนะครับ ระยะทาง สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร จากจุดที่อยู่ที่หนองปลาไหลบางละมุงนะครับ
เพราะว่าจุดนั้นเนี่ยเขาบอกมีบ้านเพื่อนอยู่เนื้อที่เหมาะสมยังพอมีอาหารให้ช้างกินได้
วางแผนการเดินทางยังไง ถ้ายังต้องเดินไปถึงสุรินทร์
ก็วางแผนเดินประมาณสักวันตอนเช้าสักประมาณสองชั่วโมงครับ ตอนเย็นก็สองชั่วโมง
งครับ ก็ช่วงแดดร่มลมตก ครับผม
น่าจะได้ประมาณวันละกิโลค่ะถ้าอย่างนั้น

ผม ถ้าวันไหนไม่ร้อนนะ ถ้าอากาศอย่างนี้ก็จะเดินได้ดีใช่ไหมครับ
หนูถามหน่อยการจะเดินไปทีละสิบโลสิบโลแต่ว่าก็ต้องหาที่พักอาหารให้เขาด้วยมันยากแค่ไหน ครับครับ
มันต้องหาที่เหมาะจริงนะครับตรงที่โล่งอย่างนี้นะครับ
แต่ทีนี้เห็นว่าเปลี่ยนจุดหมายปลายทางจากสุรินทร์เป็นที่อื่น
ค่ะน่าจะไปลงที่สตึกค่ะเพราะว่าที่สุรินทร์ค่อนข้างลำบากเรื่องอาหารให้ให้ช้างค่ะ
กลัวว่าจะไม่เพียงพอแล้วเราจะหาไม่ได้น่าจะไปลงที่ของบ้านเพื่อนที่อยู่สตึกค่ะ

คือหนึ่งก็คือปริมาณช้างมันต้องบริโภคเยอะอะค่ะแล้วก็ เรื่องราคาด้วย
แล้วก็เรื่องที่เราจะต้องไปสัญหามาด้วยสถานที่คือคือจุดนี้เราไม่มีค่ะไม่มีอาหารให้ช้างเลย
ก็คือถ้าเรากลับที่ภูมิลำเนาคือตอนนี้อาหารรองรับช้างของเรายังไม่มีค่ะ

ประชาชนที่ผ่านทางทราบข่าวเขาเห็นเนี่ยเขาก็เอากล้วยเอาอ้อยเอาอาหารมาให้
เจ้าของช้างบอกว่าช้างเชือกนึงกินอาหารเนี่ยวันหนึ่งก็สองสามร้อยกิโลกรัมนะฮะ

เชือกนะฮะคือบางเชือกนี่ผอมเชียว
ล่าสุดเนี่ยเราได้รับแจ้งนะครับว่าเรื่องของการหารถมาขนส่งช้างกลับไปเนี่ยอาจต้องประสานกันอีกสักนิดนึงเพราะว่า ต้องขอเรื่องใบอนุญาตผ่านทางแล้วก็ด่านปศุสัตว์อะไรพวกนี้ด้วย
ท่านผู้ชมเห็นห้าเชือกตรงนี้เข้ามาจากพัทยาตัดสินใจกลับบ้านเกิดดีกว่าไม่มีงานแล้วที่พัทยานะฮะ
แต่เราไปสำรวจที่สุรินทร์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ที่สุรินทร์ที่วังทะลุตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ความจริงเนี่ยทีแรกจะมาที่นี่แต่เขาเปลี่ยนไปสตึกบุรีรัมย์แล้วไปเจอกลุ่มช้างตกงานสามสิบสามเชือกนะฮะ โอ้โห
อยู่ที่สุรินเนี่ยอันนี้เขากลับมาก่อนแล้ว อยู่ที่นี่สามสิบสามเชือกนะฮะเดิมเคยรับจ้างแสดงหรือว่าโชว์ หรือว่าให้บริการพานักท่องเที่ยวเที่ยวเนี่ยตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทั่วประเทศ
ตอนนี้เชือกเล็กเชือกใหญ่เนี่ยฮะลูกแม่พ่อกลับมาอยู่สุรินทร์กันสามสิบสามเชือกแล้ว ห้าเชือกกำลังเดินกันอยู่ที่พัทยา
เผื่อใครผ่านไปผ่านมาเจอเจอนะฮะก็แวะไปให้อาหารกันได้ช่วยเหลือกันได้นะครับ